เงินไปยืมเงินกันมาบางคนก็คิดดอกเบี้ยโหดบ้าง
บางทีก็โอ้โหถูกขู่ถูกรุมทำร้ายใช่ไหมคะ
คราวนี้ค่ะเจ้าหนี้ให้ยืมเงินกันไปเป็นเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกัน
ยืมเงินไปเสร็จก็ตกลงกันว่าจะคืนเท่านั้นเท่านี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ยังไง
ปรากฏไปทวงหนี้ที่บ้านลูกหนี้บอกไม่มีเงินน่ะ

ลูกหนี้บอกว่าเดี๋ยวออกไปกดเงินด้วยกันดีไหม

หนี้ขี่ลูกหนี้ซ้อนไปกดเงินกัน
ปรากฏว่าระหว่างทางสิ่งที่เกิดขึ้น

ดมีดเข้าคอเจ้าหนี้

เลือดนี่คืออาบเลยนะคะคือ
แทงที่คอแทงที่โหนกแก้ม
แล้วปาดคอจนเส้นเลือดใหญ่ขาดนะคะ

กู้ภัยเร่งเข้าช่วยเหลือนายนัฐกาลวัยยี่สิบเจ็ดปี
ตอนกู้ภัยไปถึงเนี่ยเขายังไม่ตาย

เพราะว่าถูกแทงด้วยถูกปาดคอด้วย
ชาวบ้านเอ่ยกู้ภัยเอ่ยก็รีบช่วยเหลือกัน

ถูกปาดเข้าที่คอจนเส้นเลือดใหญ่ขาด
โหนกแก้มหัวฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่คอลำตัวแขนขามีร่องรอยแผลถลอกมีรอยถูกแทงด้วย
คนก่อเหตุชื่อในหมูหรือว่าวิสุทธิ์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไป
แต่สุดท้ายหนีได้ไม่นานก็ขอติดต่อเข้ามอบตัวค่ะ เราส่งบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ไปดูตรงจุดเกิดเหตุบอมบอกว่าโอ้โหเห็นชัดเจนเลยว่ามีร่องรอยมอเตอร์ไซค์ล้ม
ลากถลายไปกับพื้นแบบนี้เห็นไหมคะ รอยครูดไปกับพื้นสีขาวเนี่ย
บอมบอกวีเห็นชัดเลยว่าเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วครูดไป เดินไปอีกหน่อยเจอคราบเลือดที่หญ้าฝั่งทุ่งนานี่ค่ะ
บนถนนก็มีคราบเลือดหยดเป็นทางยาวประมาณสักร้อยห้าสิบเมตร มีคราบเลือดขนาดใหญ่อยู่ริมถนนฝั่งริมคลองด้วย
แล้วร่องรอยก็ขาดหายไปบอมนี่คือเดินตามรอยเลือดไปดูเลยนะคะ
ปรากฏผู้ตายกระโดดลงน้ำพี่อุ๋ยกระโดดลงน้ำแล้วคือไหว้ไปขึ้นอีกฝั่งนึงเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
อมก็เดินตามรอยเลือดไปเรื่อยจนไปเจอกับพลเมืองดีที่ให้การช่วยเหลือคนตายนะคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเขากำลังนั่งกินข้าวอยู่เลยค่ะ
เขาบอกเขาโดนจี้มาช่วยผมด้วยอ่าผมไม่ไหวแล้วอ่า
แล้วเขาก็ขอน้ำกินขอน้ำกินเสร็จปุ๊บเราน้ำให้เขากิน
เขาบอกพี่ผมไม่ไหวแล้วแล้วเขาก็ล้มลงเลยค่ะ
แต่ก็ถามเขาว่าบ้านเขาอยู่ไหนอะไรยังไงนะเขาก็บอกเขาอยู่หมู่สิบห้า
พ่อชื่อนี้ชื่อนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยโทรหามูลนิธิอืม
ตอนนั้นเขายังคุยรู้เรื่องหมดทุกอย่างยังมีสติดีค่ะ
บอมก็ไปที่สพเมืองนครปฐมนะคะเจ้าของพื้นที่
ก็ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีเพราะว่าเมื่อคืนนี้ในหมูคนก่อเหตุเนี่ยมอบตัวแล้ว
ผู้กำกับการสพเมืองนครปฐมบอกว่าหมูเล่าแบบนี้
รู้จักคนตายช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเพราะทำงานบริษัทขนส่งเครื่องดื่มชูกำลังด้วยกัน
ตอนนั้นเนี่ยไม่มีเงินเลยก็เลยขอยืมเงินผู้ตายมาหมื่นนึง
มีเงื่อนไขจ่ายดอกเบี้ยร้อยละสี่สิบแต่ไม่ได้มีการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรกัน
ระหว่างนั้นเนี่ยหมูบอกว่าหมูจ่ายดอกเบี้ยไปละเดือนละสองครั้งครั้งละ สามพันถึงสี่พัน บาท
เดือนก็จ่ายตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ยอดดอกเบี้ยที่จ่ายไปทั้งหมดเนี่ย
มันหมื่นกว่าบาทซึ่งก็คือเกินเงินต้นมาแล้วอะ อืม
แล้วระหว่างที่จ่ายหนี้กันอยู่เนี่ย ผู้ตายชอบขู่อยู่บ่อย
บอกถ้าไม่จ่ายจะเอาปืนมายิงหมูกับแม่หมูเลยรู้สึกกดดันมาตลอดเลย
ทีนี้วันเกิดเหตุ ผู้ตายเนี่ยขอให้ในหมูจ่ายหนี้ที่เหลือทั้งหมด
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทขอเป็นเงินก้อนเลยในหมูเลยบอกว่า
ไม่มีจริงเดี๋ยวไปหายืมคนอื่นมาให้ได้ไหม
ให้ผู้ตายมารับที่บ้านหน่อยจะได้ขี่รถไปหาขอคนที่ยืมด้วยกัน
แต่ก่อนออกจากบ้านหมูพกมีดติดไปด้วยค่ะ ครับ
ตำรวจก็เลยถามว่าเอ้าจะไปกดเงินจะไปขอยืมเงินอะ
แล้วพกมีดไปทำไม หมูบอกว่า ผมเอาไปป้องกันตัวเผื่อถูกทำร้าย
พอไปถึงที่บ้านเนี่ยในหมูก็ขึ้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ผู้ตาย
ขี่ออกไปได้ประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรผู้ตายหันมาถามบอก
ได้แน่ใช่ไหมเงินน่ะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเจอกัน
หมูบอกได้ยินคำนั้นแล้วเลือดขึ้นหน้าเลยโมโหมากเหมือนถูกขู่อีกครั้ง
ก็เลยเอามีดที่พกเอาไว้อยู่แล้วที่เตรียมออกมาจากบ้านนั่นน่ะ
แทงเข้าที่คอฝั่งซ้ายผู้ตายครั้งหนึ่งรถก็เลยเสียหลักล้มกลิ้งทุ่งนาลงไปทั้งคู่
ผู้ตายลุกขึ้นมาสู้หมูก็ตวัดมีดไปมาแล้วก็วิ่งหนีกลับเข้าบ้าน
ส่วนผู้ตายเนี่ยกระโดดน้ำลงคลองว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งหมูบอกว่า
ผมก่อเหตุเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เกิดจากมันเคยขู่ผมไว้ว่าถ้าไม่เอาเงินมาคืนมัน
มันจะเอาปืนมายิงแม่กับผม ใช่ครับ อ๋อแม่กับเรา อ๋อขู่เฉย
ใช่ครับขู่ไว้หลายรอบแล้วครับพอขึ้นรถไปปุ๊บมันก็พูดว่า
ได้ได้แน่ใช่ไหมถ้าไม่ได้เจอกัน เจอกันแล้วมีดที่ถือไป
เราต้องการไปทำอะไร เพื่อที่จะป้องกันตัวเผื่อมันทำอะไรผมครับ
เพราะผมไปรถคันเดียวมันตอนนั่งบนรถแทงครั้งเดียวแล้วก็
แทงแล้วเป็นยังไงเขาตัวเขาเป็นไงรถเสียหลักล้มลง
ทุ่งนา ผมก็กลิ้ง ลงไปด้วยใช่ครับ แล้วก็อ่า พูดลงทางนากิ้งลงเป็นไงต่อ
มันตั้งหลักได้ก่อนใช่ไหมครับมันก็เตะแล้วต่อยหัวหัวปูดอยู่อืม
แทงคอบนรถรอบเดียวครับแต่ข้างล่างไม่รู้ครับ
พอสอบปากคำเสร็จเนี่ยนะคะตำรวจก็คุมตัวในหมูไปจำลองเหตุการณ์
แม่ของในหมูก็บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยเล่า

ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกชายไปยืมเงินคนตายมา
แม่บอกว่ามันก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรมแล้วล่ะในเมื่อเขาเป็นคนก่อ
ทีมข่าวเราไปที่วัดทุ่งรีนะคะที่อำเภอเมืองนครปฐม
คือครอบครัวเนี่ยนำร่างผู้ตายมาบำเพ็ญกุศลที่นี่
ได้คุยกับแม่ของนายนัฐกาลผู้ตายค่ะบอกว่า

มือถือลูกชายดังขึ้นมาแล้วลูกชายก็บอกว่าเออเดี๋ยวออกไปซื้อบุหรี่ก่อนนะ

อยู่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็โทรมาบอกว่าลูกเนี่ยถูกแทงบาดเจ็บสาหัส
แม่บอกว่าแม่รู้ว่ามันเรื่องเกี่ยวกับการยืมเงินกัน
คือลูกแม่ไปทวงเงินที่เคยให้ในหมูยืมสี่หมื่นบาทนะ

แต่แม่บอกหมูยืมไปสี่หมื่น
แล้วลูกแม่ลดหนี้ให้เหลือสองหมื่นด้วยซ้ำ

เมื่อกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยครบกำหนดจ่ายครั้งแรก

เดือนนี้ครบกำหนดก็เลยมีการนัดกันออกไป

เงินที่ให้ยืมเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยเงินกู้

แล้วหมูมาฆ่าลูกแม่แบบนี้อะ มีการวางแผน
ไม่งั้นเราจะซ้อนท้ายไปแล้วจะเอามีดมาปาดกัน
ได้ยังไง ใช่ไหม รับรับคำขอโทษไหม รับคำขอโทษแต่ว่า ไอ้เรื่องที่ว่าทำลูกแม่ตายเนี่ยต้องอีกเรื่องหนึ่งนะ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในหมูนะคะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มี

รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาก็เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขัง
ที่ศาลจังหวัดนครปฐมนะคะ อืม อะเนี่ยถึงได้บอกว่า เดี๋ยวนี้นะเป็นลูกหนี้ ก็กลัวจะเจอ
เป็นเจ้าหนี้ก็กลัวจะเจอลูกหนี้ที่เป็นแบบนี้ค่ะ

อาจจะดีกว่าเป็นการตัดปัญหาที่ต้นเหตุหรือเปล่าคะ